ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหน

พึ่งพาก็ได้ไม่นาน
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
ก็ลอยคอให้เพียงข้ามวัน

ขอเพียงให้เรือพาเจ้าไป ก็จบไปแล้วนะครับเพลงที่สองนะฮะก็เบิ้ลปทุมราชก็ได้บาวี
ก็ได้ ครับผม สุมาเตอร์เจ้า นึกว่ามาดูคอนเสิร์ตเจ้า โอ้ยม่วนขนาดเนาะ

ออกมาแบบไม่มีแผ่วเลยอะ

คำใหญ่คำโตมากนะการร้องเพลง

ก็อย่างที่บอกฟังเพลงแล้วก็ทำตาม
แล้วตอนเรียนเรียนช่วงมต้นอย่างนี้
ก็มีคุณครูสอนดนตรีเขาก็ช่วยสอน
วิธีการเก็บลมในปอดอะไรอย่างนี้เหรอ?

บอกมาซะดีว่าเข้าไปในห้องน้ำทำอะไรบ้าง
จริงๆเหรอฮะ

เอาล่ะมาเฉลยกันเลยนะครับ

เพลงนี้ครับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องครูร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องครูร้อง
ได้

ร้องได้

ครับ

เป็นการ burn ไปด้วยอ๋อมี burn ด้วย burn
นอกจากเป็นสายศิลปะสายวาดรูปสายแกะสลักสายร้องเพลงเราเป็นสายแดนด้วยหรือเปล่า

ให้เต้นใช่ไหม

ก่อนที่แข่งงานศิลปะหัตกรรมนักเรียนคุณครูก็จะให้ไปแข่งร้องเพลงด้วย
ส่วนมากเป็นเพลงเร็วที่แข่งเพลงพี่ก๊อตอย่างนี้ค่ะ
เขามีท่าเต้นให้ด้วย
แล้วเราทำไงอะ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออีกทีขออีกที นี้ยังได้

ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปาก
เดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร
ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่น
ปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ
จะอยู่ข้างในของคนกับคุณ

มีทำได้ด้วยนะเอานี่ท่านี้จริง

คนที่เขาเป็นเหมือนเรา
แต่ว่าใจไม่ครบอย่างเรา
ก็ผมเกิดมาเป็นคนพิการ
แต่ผมก็มีใจที่จะสู้ที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองฝันและรัก
แล้วก็อยากจะทำต่อไป
ผมคิดว่าคุณก็สามารถทำได้เหมือนกัน
คุณสามารถใช้แขนและขาของคุณทำในสิ่งที่คุณรักได้
ผมคิดว่าผมพิการแต่ในความพิการมันก็มีข้อดี
ก็คือผมไม่สามารถไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดได้
ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งมัวเมาต่าง
ไม่สามารถไปเข้าผับเข้าบาร์ได้
ไม่สามารถเลิกตีหนึ่งตีสองได้
แต่ก็ยังเล่นโทรศัพท์อยู่ที่บ้านจนถึงตีหนึ่งตีสองอยู่
ไม่มีโอกาสได้ไป สถานที่อโคจรเด็ดขาด
นี่คือคิดบวกคุณผู้ชม

เดินไม่ได้นะคุณผู้ชมขาไม่มีแขนไม่มีแต่คิดจะช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัว
จะช่วยดูแลแม่ดูแลน้อง คนเราค่ะถ้าคิดได้อย่างนี้ไม่ว่าจะอยู่ในสภาวะใด
คุณก็ประเสริฐที่สุดแล้วจริง
ความสำเร็จเป็นปลายทางของความเพียรนะครับเราเริ่มต้นในความเพียรแล้ว
สุดท้าย ความสำเร็จจะเป็นของเราทุกคนนะฮะทุกอาชีพไม่ว่าใครก็ตามแต่
วันนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าหัวใจที่แข็งแกร่งนั้นไม่สามารถทำลายลงได้ง่าย
น้องครูวันนี้ได้ไปสองเพลงสองหมื่นบาทยังไม่ถึงหกเพลงเวลาเราหมดก่อน นะ
คุณผู้ชมก็กลับมาติดตามเป็นกำลังใจให้เขาต่อได้นะครับในรายการของเรา
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้นะครับ
ช่อง สามสิบสอง ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ
แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน คุณแม่เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่

เป็นหนี้ที่เอามาใช้อยู่กินส่งเสียลูกเรียนจริง
แม่ก็ร้องไห้ทุกวันผมสงสารแม่มาก
วันหนึ่งแม่ก็พูดกับผมบอกว่าเราตายกันเถอะ
ผมก็บอกแม่ว่าผมไม่ตายกับแม่นะ

ผมอยากรู้ว่าโลกนี้เป็นยังไงอีก
ฮัลโหลแต่มันโทรไม่ ได้เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหมแล้วจะใช้คืน